นาฬิกาสิบเอ็ดนาทีนะครับก่อนจะไปดูครอบครัวที่
พ่อติดโควิดสิบเก้าแล้วก็ติดเมียติดลูกมาดูผู้หญิงคนนี้ก่อน
ผู้หญิงคนนี้อายุสิบเก้าปีครับคุณผู้ชมครับ
ติดโควิดสิบเก้าไม่มีที่รักษา
อยู่ในคอนโดมิเนียมคนเดียวนะครับ
จนเธอเนี่ยไอเป็นเลือดนะครับ
อัดคลิปมาขอความช่วยเหลือจากไทยรัฐทีวีครับ
เขาก็บอกว่ายังไม่รู้ว่าจะมีรถโรงพยาบาลมารับตอนไหน

ผู้ป่วยสีเหลืองสีเขียวเนี่ยมันเป็นยังไงนะฮะ
เธอคนนี้มีอาการไข้ตั้งแต่ สิบสอง เมษายนครับ
แล้วไปตรวจหาเชื้อวันที่ สิบห้า เมษายนกับเพื่อน
แล้วก็รู้ผลว่าติดโควิด สิบเก้า สิบเจ็ด เมษายน
เพื่อนเธอไปกักตัวในโรงแรมแถวสุขุมวิทย์
ส่วนตัวเธอเนี่ยรอโรงพยาบาล
เธอเนี่ยลงทะเบียนในสบายดีบอร์ดด้วยนะฮะ
สบายดีบอร์ดคืออะไรเดี๋ยวผมอธิบายตอนท้ายข่าวนี้
มีหน่วยงานติดต่อมาจะหาโรงพยาบาลให้
พอวันที่สิบเก้าเมษายนเธออาการหนักอายออกมาเป็นเลือดแล้วล่ะครับ
คุณผู้ชมครับจากเดิมเนี่ยนะ
เธอบอกว่าเธอจะได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาลสนามบางขุนเทียน
แต่ก็ไม่ได้ไปแล้วเพราะว่าเธอเนี่ยเป็นผู้ป่วยสีเหลือง
ผู้ป่วยสีเหลืองก็คือคนที่มีอาการ
แต่ไม่รุนแรงครับคุณผู้ชมครับนะครับ
โรงพยาบาลสนามจะรับแต่ผู้ป่วยสีเขียว

ผู้ป่วยสีเขียวคือคนที่ไม่มีอาการ
หรือว่าถ้ามีก็มีอาการเล็กน้อยนะฮะ
ตอนนี้กำลังหาโรงพยาบาลให้ใหม่อยู่
ระหว่างนั้นเธอก็เก็บกระเป๋ารอสิครับ
ค่ะสำหรับอาการผู้ป่วยเนี่ยเขาแบ่งเป็นสามสีใช่ไหมพี่เบิร์ต

เขียวเนี่ยคือให้คัดกรองไปอยู่ฮอสพิเทล

นี่แหละฮะมาดูอาการเธอต่อ
พอยี่สิบเมษายนปุ้ยสุดแล้วดิ
ไอดิไข้สูงสามสิบแปดองศาเซลเซียสนะครับคุณผู้ชมครับ
เธอก็กินยารักษาไปตามอาการนะฮะ
คือหลายที่เนี่ยติดต่อไปเธอบอกว่าได้คำตอบเหมือนกัน
คือหาให้อยู่นะโรงพยาบาลนี่เธอเก็บไว้หมดเลย
หลักฐานการโทรเข้าโทรออกนะครับ
ที่เธอติดต่อกับทางเบอร์ต่างของทางรัฐบาลนะครับ
แล้วก็ที่เจ้าหน้าที่แชทคุยกับเธอผ่านไอ้สบายดีบอทเนี่ยนะฮะ
เธอจึงตัดสินใจอัดคลิปมาขอความช่วยเหลือ

จะได้นะฮะมีคนเข้ามาช่วยเธอ
เธอบอกว่าคือมาเรียนกรุงเทพคนเดียว

แล้วเธอก็บอกว่าจนถึงตอนนี้เธอ ก็ไม่รู้ว่าเธอจะได้เ ข้าโรงพยาบาล เมื่อไหร่กรุงเทพคนเดียวมาเรียนกรุงเทพคนเดียว ค่ะ พ่อแม่หนู อยู่ต่าง

คือไม่ใช่ไม่ดีนะครับคุณผู้ชมไอ้ไลน์อันนี้
คือคุณผู้ชมถ้าสมมุติว่าติดโควิดสิบเก้าปั๊บ
แล้วยังไม่มีที่ที่ไปไม่มีโรงพยาบาลไป
ไปทำเอาไว้หน่อยใส่เครื่องหมายแอดข้างหน้า
แล้วก็สบายดีสะกดเป็นภาษาอังกฤษแม่เสียดายผมไม่ได้ให้เขาเขียนไว้ให้

คือ มันเป็น ไอ ดี ของไลน์ ไปเสิร์ชดู
เราไปเพิ่มสบายดีบอร์ดด้วยการเข้าไปในคลิกไอดี
ลักษณะคือคล้ายกับเพิ่มเพื่อนนะคะแล้วก็พิมพ์เข้าไปเลย

มันจะมีข้อมูลต่างเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า อ่านี่ขอบ

นี่ครับมันสะกดแบบนี้ผมกลัวเดี๋ยวคุณผู้ชมบางท่านอาจจะ
เพราะว่าบางคนสะกดไม่เหมือนกันไงภาษาอังกฤษ

ถ้าเข้าไปในนี้เดี๋ยวเขาจะพยายามหาให้

นอกจากท่านนายกลองโทรหนึ่งหกหกแปดแล้ว
ท่านนายกต้องรอดูเคสนี้บ้างนะ
เคสเหล่านี้ยังมีคนอีกมากมายที่เขาติด
แล้วเขารอรถไปรับอยู่ที่บ้านที่คอนโดที่ห้อง

เห็นบอกว่าจะเอารถพยาบาลของทหารมาช่วย
รีบมาเถอะครับก่อนที่เชื้อมันจะไปมากกว่านี้

คือถ้าเกิดว่าช่วยช้าเนี่ยความเสียหายมันก็จะมากขึ้นนะคะ
อย่างกรณีนี้เช่นเดียวกันค่ะที่จังหวัดนนทบุรี
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งเนี่ยพ่อไปติดเชื้อโควิดมาก่อน

คอนโดเป็นห้องสี่เหลี่ยมเล็กเล็กนึกภาพออกใช่ไหมคะอืม
คือไปตรวจแล้วทางโรงพยาบาลที่ไปตรวจเนี่ยบอกว่าให้ไปกักตัวที่บ้านก่อน
เดี๋ยวรอรอแล้วไปอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเล็ก
สิ่งที่ตามมาคือเมียก็ติด
แล้วลูกตอนนี้ไม่รู้จะติดด้วยหรือเปล่ารอผลตรวจอยู่นะคะ
ตอนนี้กลายเป็นว่าทั้งหมดต้องอัดคลิปค่ะ
ให้พี่โซเชียลช่วยเหลือนะคะ

ครับ สวัสดีค่ะ
ขอพยาบาลทุกท่านและโรงพยาบาลช่วยเหลือข้าพเจ้าด้วย
ข้าพเจ้าได้ไปตรวจมาตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดแล้ว
ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามารับตัวข้าพเจ้าไปอยู่ที่โรงพยาบาลเลย
โอ้โหกลายเป็นว่าต้องพนมมือ

สุดท้ายทุกคนที่ติดต้องทำแบบนี้เหรอฮะ

เออถึงบอกไงว่าเดี๋ยวนี้ต้องให้พี่โซ

แล้วคุณดูในห้องที่เขาอยู่ห้องสี่เหลี่ยมไปกักตัวที่บ้าน
บ้านคือห้องสี่เหลี่ยมแล้วเชื้อจะไปอยู่ไหนฮะ

แล้วใครติดคะก็คนที่อยู่กับเขานี่แหละค่ะ
สุดท้ายภรรยาของผู้ชายคนนี้ติดนะทั้งผัวทั้งเมียเลยนะคะ
ลูกก็ไม่รู้จะติดด้วยหรือเปล่าค่ะคุณผู้ชม
ครอบครัวสามพ่อแม่ลูกนี้นะคะคือบอกแบบนี้
เขาอาศัยอยู่ในคอนโดมิเนียมแห่งนี้แหละ
ย่านรัฐนาธิเบศคนที่เป็นพ่อเนี่ยก็คือฝั่งขวามือของคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ
อายุห้าสิบสองปีคุณพ่อมีอาชีพขายของตามตลาดนัด
พ่อมีอาการไอหายใจติดขัดแล้วไปตรวจหาเชื้อโควิดที่โรงพยาบาล
โรงพยาบาลหนึ่งที่รัฐนาธิเบสนะฮะ
เมื่อวันที่สิบหกเมษายนปรากฏว่าผลเนี่ยมันมาออก
ก็คือรู้ว่าตัวเองติดเชื้อโควิดสิบเก้าคือสิบเจ็ดเมษายน
แต่โรงพยาบาลแห่งนั้นที่คุณพ่อรายนี้ไปตรวจเนี่ย
แจ้งบอกว่าไม่สามารถรับตัวได้เหตุผลคลาสสิกเหมือนเดิมคือเตียงเต็ม
เมื่อวานนี้พี่เบิร์ดเพิ่งพูดไปใช่ไหมคะ
เตียงเต็มเนี่ยแล้วมันเป็นภาระและเป็นข้อกฎหมายเลยนะคะ
ว่าคุณเนี่ย ต้องพยายามหาหาทาง ที่จะส่งต่อผู้ป่วย ประสานและ อำนวยความสะดวก
ไม่ใช่บอกว่าเตียงเต็มแล้วให้เขาไปกักตัวนะคะ
ทีนี้คุณผู้ชมค่ะโรงพยาบาลบอกว่าให้กักตัวอยู่ที่ห้องพักก่อน
ก็เลยทำให้ต่อมาภรรยาอายุ สี่สิบสอง ปีเนี่ยก็เริ่มมีอาการไข้ไปตรวจ
วันที่สิบเก้าเมษายนแล้วก็รู้ว่าตัวเองติดเชื้อตามไปอีกคน
รุ่งขึ้นก็เลยพากันไปกักตัวอยู่ในห้องพัก
รวมกันสามคนพ่อแม่ลูกออกไปไหนก็ไม่ได้
แล้วทานกันยังไงหากินยังไงเพื่อนสิคะ
เพื่อนข้างห้องช่วยดูแลหาข้าวหาน้ำส่งให้ทุกวัน
ตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนมารับตัวไปรักษาต่อนะคะ
ก็เลยนี่แหละค่ะกลายเป็นว่าต้องถ่ายคลิปขอความช่วยเหลือ
ผู้เป็นพ่อเนี่ยหนักเลยนะคะเพราะว่ามีโรคประจำตัวด้วย
ความดันไขมันไอบ่อยไข้สูงตอนนี้อาการเริ่มหนักขึ้นนะคะ
ส่วนผลของลูกชายอย่างที่บอกไปตอนนี้ยังไม่ออก
คุณคิดว่าจะเหลือไหม เออนะคะ น่าจะติดนะฮะ
คุณเอ็มเพื่อนร่วมคอนโดกับครอบครัวนี้
เขาบอกว่าวิธีการส่งข้าวส่งน้ำให้กับครอบครัวนี้ก็คือ
ใช้เชือกเนี่ยผูกแล้วก็หย่อนมาจากชั้นเจ็ด
แล้วให้ครอบครัวเขาตัดเชือกแล้วรับ รับอาหารไปรับประทาน
ส่วนที่หน้าห้องก็จะมีการนำไม้มากั้น
ไม่ให้คนอื่นไปใกล้บริเวณนั้น
แล้วจะคอยนำแอลกอฮอลฉีดต่อเนื่อง
ทุกสามชั่วโมงฉีดครั้งหนึ่งนะคะนี่เห็นไหม
ลักษณะเนี่ยคือเป็นท่อแป๊บใช่ไหมคะ

อยากให้หน่วยงานออกมาช่วยเหลือนะคะ
นี่เป็นย่านรัฐนาธิเบศ ที่นนทบุรีปริมณฑลจบไป
มากรุงเทพมหานครอมรรัตนโกสินทร์เมืองหลวงของไทยกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชม สถานการณ์การติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ในชุมชนแออัดย่านคลองเตย
โอ้โหคุณคนอยู่หลักพันนะคะ
อันนี้หนักเลยนะถ้ามันระบาดไปเนี่ยนะ

ล่าสุดค่ะคุณสิทธิชาติอังคสิทธิสิริ
เป็นประธานชุมชนคลองเตยล็อกที่หนึ่ง
บอกว่าตอนนี้มีผู้ติดเชื้อกักตัวอยู่ในบ้าน
รอความช่วยเหลือยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแล
คือหน่วยงาน เนี่ยโยน กันไป โยนกัน มา เหมือนลูกบอล คุณนึกออกไหมก็ ไม่ได้แนะนำให้เขาว่า ถ้า ชอบชุดนี้ก็ให้ซื้อชุดนี้

ทีนี้คุณสิทธิชาติบอกว่าคือจากว่าติดเชื้อเพียงคนเดียว
จากการทำงานล่าช้าอาจจะทำให้คนในชุมชนแห่งเนี้ย
ติดเชื้อเพิ่มอีกเป็นสิบก็เป็นไปได้
ลักษณะคือเหมือนดาวกระจายแล้ว
อย่างที่บอกไปค่ะไอ้เชื้อการระบาดระลอกใหม่เนี่ย
คือมันไวมากมันแพร่ตัวได้ไวมาก
แล้วเชื้อที่ไปสะสมในผู้ป่วยมันก็เยอะด้วย
พอเยอะเสร็จปุ๊บการกระจายมันก็เร็วสิคะ

มีผู้ติดเชื้อในชุมชนคลองเตยแปดรายด้วยกัน
ยังมีคนที่รอผลตรวจอีก
นี่ยังไม่นับรวมกลุ่มเสี่ยงที่อยู่ใกล้ชิดอีกจำนวนมากนะคะ
ก็มีเสี่ยงสูงเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำค่ะ
เพราะในชุมชนคลองเตยเนี่ยมีคนอยู่ราวโอ้ไม่อยากจะคิดเลยอืม

แล้วถ้าเกิดว่าคนในจำนวนนี้เขาติด
จะทำยังไงนะคะตอนนี้คุณสิทธิชาติบอกว่า
มีคนก็คือตอนนี้ได้นำตัวผู้ติดเชื้อ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วหกราย

คุณรู้ไหมวิธีการกักตัวของผู้ติดเชื้อสองรายทำยังไง
ฟังแล้วอนาจใจและอนาถาใจมาก
วิธีการกักตัวคือต้องไปหลับนอนอยู่ในรถยนต์
เพื่อแยกตัวเองออกจากครอบครัว
ส่วนอีกหนึ่งคนกักตัวอยู่ในบ้าน แล้วจะเหลือไหม นี่ไงรถคันนี้เนี่ย
เออนะคะ ตอนนี้เนี่ยแม้แต่ญาติเองก็ไม่มีใครกล้านำอาหาร
ไม่มีใครกล้านำน้ำไปให้ผู้ป่วยนะคะ
นับว่าตอนนี้ชุมชนคลองเตยเสี่ยงที่จะมีเชื้อลุกลามบานปลาย
เพราะผู้ติดเชื้อยังอยู่ในชุมชน
ส่วนกลุ่มเสี่ยงก็ไม่มีที่กักตัว
ไม่มีที่กักตัวเพื่อรอดูอาการ
บางคนยังไม่ได้ตรวจหาเชื้อด้วยซ้ำนะฮะ
เขาเองคุณสิทธิชาติบอกว่าประสานไปที่หน่วยงานของรัฐ
สถานที่กักตัวก็คือได้เพียงสามสิบเตียงเท่านั้น

ถ้าเกิดว่าคนในชุมชนมันติดมากกว่าสามสิบเตียง
ทำไงนะคะก็เลยอยากให้หน่วยงานของรัฐ
ตอนนี้ออกมาช่วยดูแลกรณีนี้หน่อยนะคะ
ปัญหาใหญ่มันคือการบริหารจัดการนะครับ

การระบาดรอบนี้เราทราบกันดีว่าจุดเริ่มต้น
มันคือสถานบันเทิงย่านทองหล่อ
การจัดปาร์ตี้การรวมตัวกันแล้วก็พูด
เราก็อ่านข่าวให้ฟังทุกวันทุกวันแล้วก็ปัญหามันก็เกิดขึ้น
แต่ยังไม่วายมีคนกลุ่มหนึ่งไปจัดงานปาร์ตี้
อยู่ที่หาดใหญ่สงขรารวมตัวกันห้าสิบสามคน
ทั้งผู้หญิงผู้ชายแล้วก็มีพริตตี้
ดื่มร้องเพลงสังสรรค์กันสุดท้ายตำรวจไปจับ
ปรากฏว่ามาทราบภายหลังว่า๑ในห้าสิบสามนั้นติดโควิด๑๙

แล้วคิดว่าคนในนั้นจะรอดไหม
ตำรวจที่ไปจับกลุ่มจะรอดไหม

ไปดูคลิปต้นเรื่องที่เขาจัดปาร์ตี้กันก่อนครับ

แน่นอนเนี่ยฮะมีใครใส่หน้ากากไหม

ไม่มีฮะ อยากจะถามมากเลยก๊อฟ

ไม่เห็นโรงศพไม่หลั่งน้ำตาใช่ไหม
นั่นน่ะสิไม่ได้ดูข่าวกันเหรอครับ
ว่าโควิดมันเกิดขึ้นมาจากการรวมกลุ่มกันแบบนี้เห็นไหม

แต่ว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ปกติ
หน้ากากที่ใส่มันไม่ใช่กันโควิดด้วย

เออนะฮะคุณผิดอะไรบ้าง

นะฮะตำรวจก็รู้เห็นคลิปนี้พากันไปจับ
ไปจับตูนตอนตีสี่ของวันที่สิบเจ็ดเมษายน
ตำรวจโรงพักหาดใหญ่ไปจับกลุ่มมา

นะเอาทั้งหมดเนี่ยไปทำประวัติที่โรงพัก
บันทึกลายนิ้วมือแล้วก็ประกันตัวไป
คนก็เยอะแยะมากมายถึงแม้ตำรวจจะมีการตรวจอุณหภูมิ
จะมีการใช้จงใช้เจลต่างมากมาย

ในห้าสิบสามคนปรากฏว่ามีหนึ่งคนป่วยติดโควิดสิบเก้า

แน่นอนคุณผู้ชมตำรวจที่เข้าไปทำงานในวันนั้น
ตำรวจทั้งโรงพักสามสิบเก้านายที่เข้าเวรวันนั้น

ต้องส่งตำรวจไปตรวจหาโควิดทั้งหมด

รวมทั้งคนที่ไปปาร์ตี้ด้วย
พันธุ์ตำรวจเอกคาทาวุฒานีรัฐภูมิกับการสภหาดใหญ่บอกว่า
ตอนนี้หลังรู้ว่ามีผู้ต้องหาหนึ่งในนั้นติดโควิดมา

ต้องไปกักตัวต้องไปตรวจหาเชื้อกันนะ
ผลออกมาแล้วทยอยออกมาแต่ยังไม่ครบสามสิบเก้านายนะ
สุดท้ายก็เป็นลบสักส่วนใหญ่ไม่มีใครติดเชื้อ
แต่แน่นอนเราทราบกันดีว่า
พอเจอปุ๊บไปตรวจมันไม่เจอหรอกไอ้โรคนี้
โควิดมันต้องกักตัวก่อนสิบสี่วัน
แล้วค่อยไปตรวจใหม่นะฮะสุดท้ายโรงพักก็ต้อง
ฉีดพ่นยาฆ่าเชื้อทำความสะอาดกันยกใหญ่
ตำรวจที่เข้าเวรทั้งหมดสามสิบเก้านายยังคงกักตัวและ
รอผลการตรวจโควิดอยู่ด้วยนะครับ

ผมอยู่กับโควิดสิบเก้าช่วงนี้จนจนฟุ้งซ่าน

มันควรจะมีกฎหมายที่ฟ้องเอาทางแพ่งไหม
ใครติดโดยประมาทสอบสวนโลกและติดโดยประมาทปรับเลย
เพราะงวดนี้เขาบอกว่าติดคนรวยซวยคนจนเนี่ย
ปรับเลยแล้วเอาเงินเข้ากองทุนอะไรเพื่อสักอย่าง
เพื่อจะไปช่วยเหลือคนที่เขาขาดแคลนดีหรือไม่อย่างไร
อันนี้ผมฟุ้งซ่านนะครับ
ทางราชการลองดูถ้าความฟุ้งซ่านนี้มันพอจะเป็นประโยชน์ได้

คุณประมาทประมาทขั้นนี้คุณปรับเลยแสนนึงเงินเข้ากองทุน
ใช่ไหมฮะ เอออย่างเคสอย่างนี้ถือว่าประมาทนะ

เพราะสุดท้ายเอาเงินภาษีของประชาชนทุกคน

ใช่ไหมฮะควรจะปรับเขาด้วยซ้ำไปนะ
ค่ะมาถึงเรื่องที่เรา

นายกโทรเองเลยคุณผู้ชมฮะ กด หนึ่งหกหกแปด นะ

ยังไงฮะไปดูครับ

นี่คืออะไร การให้บริการ

คือสถานีรับแจ้งอะไรนะ หมายเลขสี่ตัว เออโทรด่าทุกวัน ผมไม่ได้จับผิดนะแต่ไม่มีคนรับ มันเกิดอะไรขึ้น นั่นแหละไปแก้ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวผมให้ทางกลาโหมช่วยด้วยไป
อย่างน้อย นี่แหละ

เอ้ยผมชมแกนะเรื่องนี้นะฮะ
นี่คือบรรยากาศตอนที่ท่านนายกครับ
ไปตรวจเยี่ยมความพร้อมของโรงพยาบาลสนามเอราวันสอง
ศูนย์กีฬาบางกอกอารีน่าที่หนองจอกฮะ
คือท่านพูดถึงปัญหาสารพัดสารพันธุ์ที่ต้องแก้
โดยมีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ผู้บริหารของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยฟังอยู่ด้วย
แม้นายกจะบอกว่าไม่ได้จับผิดหรอกนะ
แต่ผมว่าก็มีสะดุ้งกันบ้างแหละ
เรื่องของโทรไม่ติดเนี่ยนะฮะ
เพราะท่านโทรเองไม่ติดเองนะครับ
ก็คนที่เกี่ยวข้องก็บอกเดี๋ยวจะเพิ่มคู่สายให้นะครับ
จากนั้นนายกรัฐมนตรีก็ไปตรวจความพร้อมของโรงพยาบาลสนาม
ที่มีเตียงรองรับได้สี่ร้อยเตียง
รองรับผู้ป่วยสีเขียวนะฮะ
อธิบายไปแล้วนะครับว่าคือไม่มีอาการ
หรือถ้ามีก็มีเล็กน้อยเข้าไปกักตัวสังเกตอาการ
แยกชายหญิงแต่ละเตียงเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้นะเอา
อันนี้ที่หนองจอกทำดีนะ
มีชุดเครื่องนอนมีผ้าห่มมีหมอนนะฮะนะครับมีพัดลม

เออนะฮะใครไม่ชินนะกลัวยุงกัดก็กางมุ้งได้
ท่านนายกยืนยันบอกว่ารัฐบาลมีความพร้อมรับสถานการณ์
ที่ดูเหมือนจะรุนแรงขึ้น
แต่ขอดูอีกระยะว่ายอดผู้ป่วยและการติดเชื้อจะพุ่งสูงหรือลดลง
ยังไม่คิดจะประกาศเคอร์ฟิลล์นะฮะ
หรือกำหนดเวลาให้ออกนอกเคหสถานเนี่ยนะครับ

ส่วนปัญหาการฉีดวัคซีนยืนยันว่าไม่ได้ฉีดช้านะครับ
แต่วัคซีนต้องยอมรับว่ามันเข้ามาไม่ต่อเนื่อง
มาเป็นระยะระยะก็ฉีดได้เป็นระยะระยะไป
ส่วนการพบผู้ฉีดวัคซีนชิโนแวคแล้วเกิดแพ้หกรายเนี่ย
เห็นข่าวแล้วท่านบอกท่านก็เสียใจ
เวลาเห็นข่าวเนี่ยเตียงมันก็ว่างเยอะนะครับ
แต่ก็มีคนรอเตียงอีกเยอะเช่นเดียวกัน
ทีนี้เรื่องของสายด่วนหนึ่งหก
เมื่อวานนี้อธิบดีกรมการแพทย์ก็บอกด้วยนะ
สายด่วนนี้เป็นสายด่วนของกรมการแพทย์
ท่านบอกว่าวันหนึ่งคนโทรมาเยอะมาก

บนพื้นผิวจราจรเพราะมันเป็นคอขวดเนี่ย
รถเนี่ยเปรียบเทียบกับจำนวนสายที่โทรมา
เวลารถมันแล่นไปเนี่ยคือมันไปไม่ได้มันไปทีละคัน

เพราะฉะนั้นสบายดีบอร์ดเนี่ยฝากข้อมูลไว้นะคะ